ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่พังงา

เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในสวนปาม

ผู้ต้องหาอ้างว่าโกรธแค้นแทนเพื่อนสาว
คือก่อนหน้านี้ถูกผู้ตายทำร้ายถูกขู่ด้วยนะคะ

นำตัวนายสำรานสงเพชรอายุยี่สิบเก้าปี

นี่ค่ะก็ขึ้นรถตำรวจไป
นักข่าวก็พยายามจะถามว่ามีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วยไหม
นายสำรานไม่ตอบอะไรเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้นิดนึงนะคะ
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย มันเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้นที่แตกเกิดอะไรขึ้นคะ
ข้างในไม่มีใครเดียว
นี่ค่ะขึ้นรถไปก็เงียบไม่ตอบคำถามนักข่าว
ทีนี้การทำแผนค่ะจุดแรกตำรวจพาไปทำแผน

ในสำรานอ้างว่านั่งซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้
พอนายสถาพรผู้ตายมาถึงก็ใช้ปืนลูกซองสั้น
ยิงเข้าที่ขาด้านซ้ายของนายสถาพรจนเขาล้มลง
แล้วทีนี้ยิงซ้ำที่กลางหลังอีกหนึ่งนัด
จนนายสถาพรเสียชีวิตค่ะ
มีไอ้หลีมอีกคนหนึ่งอ่าแล้วก็หยิบไปเอาโทรศัพท์
เคยคุย ไม่รู้จักไม่เคยคุย
ส่วนจุดที่สองนะคะก็คือบริเวณที่นายสำรานผู้ต้องหาพร้อมพวกอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้
แล้วก็เดินลัดเลาะสวนปามไปที่เกิดเหตุหลังก่อเหตุเสร็จก็มาขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
จากการสอบสวนนะคะทำให้ได้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุในสำรานผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ล้อมวงดื่มน้ำกระท่อมกันกับเพื่อนสี่คนมีในลีมในหมัดนางเสาเตย
จากนั้นนางเสาเตยก็ร้องไห้ระบายความคับแค้นใจให้เพื่อนผู้ชายทั้งสามคนฟัง
แล้วก็คมครูเพื่อให้ไปมีอะไรด้วยอีกแล้วก็ขอเงินอีกเคยทำร้ายร่างกายด้วย
นายสถาพรขู่ว่าถ้าไม่ยอมจะเอาคลิปไปแฉเธอก็อดทนอดกลั้นมาหลายปี
ก็ร้องไห้เล่าให้เพื่อนผู้ชายฟังพอได้ยินอย่างนี้นายสำรานบอกว่าก็แค้นใจ
แค้นแทนเพื่อนผู้หญิงก็วางแผนที่จะฆ่านายสถาพร
วันเกิดเหตุในสำรานในลีมในหมัดขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันไปนะคะ
นายสำรานกับนายลีมเนี่ยไปจอดข้างทางแล้วก็เดินลัดเลาะเข้าไปในสวนปาม
ดักรอผู้ตาย แล้วให้ในลีมเนี่ยไปหลอกล่อนายสถาพรให้มาที่เกิดเหตุ
พอนายสถาพรมาถึงนายสำรานที่นั่งซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้
ค่ะก็เอาปืนลูกซองสั้นยิงใส่เลยนะคะ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่ายิงที่ต้นขาซ้ายก่อน
นายสถาพรล้มแล้วเอาปืนไปยิงซ้ำที่ด้านหลังอีกหนึ่งนัด
นายสถาพรเสียชีวิตแล้วก็เดินไปที่จอดรถ
แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของในหมัดสุดท้ายโดนตำรวจจับ
พ่อของนายสถาพรผู้เสียชีวิตค่ะคุณพ่อดุลล่าอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายเคยพานางเสาเตยมาที่บ้านบ่อย
ก็ทะเลาะกันตลอดพ่อก็คอยห้าม
รับว่านายสถาพรลูกชายพ่อเนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนางสาวเตยจริง
แต่นางเสาเตยเขามีสามีและมีลูกแล้ว
ก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งเห็นนางเสาเตยมาหาลูกชายไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน
แต่เชื่อว่านางเสาเตยและกลุ่มผู้ก่อเหตุคงจะวางแผนล่วงหน้าเอาไว้พ่อบอกว่าสงสารลูกที่มาเสียชีวิตแบบนี้
ตั้งแต่พ่อกับแม่เลิกกันเนี่ยนายสถาพรก็เป็นคนดูแลบ้านทุกอย่างไม่เคยมีปัญหากับใครยอมรับว่าลูกชายเสพยาเสพติด แต่ก็อยากให้ตำรวจจับคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีทุกคนเลยได้ไหม
เพราะนี่เป็นการกระทำที่ร่วมมือกันอย่างโหดเยี่ยม
ปีแล้วก็เขามาบ่อยครั้ง ลงมาหาบ่อยครั้งตอนที่ว่าผมอยู่บ้านนะนะ เห็น เห็น แล้วเขาทำร้ายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม ก็ ผมไม่เคยเห็นเขาทำร้าย คือมีเสียงทะเลาะกันอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าจะให้ทำร้ายเกิดบาดแผลบาดอะไรก็ไม่เคยนะ
ก่อนที่เขาจะตายนี่ผู้หญิงคนนี้ก็มาหา

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพังงาบอกนะคะว่า
จากการสอบสวนเนี่ยก็รู้ว่าสาเหตุมาจากเรื่องความแค้นแทนเพื่อนสาวก็คือนางเสาเตยค่ะ
ที่อ้างว่าถูกนายสถาพรทำร้ายร่างกายและข่มขู่บ่อยครั้ง
นายสำรานถึงจะแค้นแทนเพื่อนแต่คุณก่อเหตุแทนเพื่อน

ข้อหามีอาวุธปืนก็คือครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

ข้อหาพกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
วันนี้ถูกนำตัวส่งสารฝากขังเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการขยายผลผู้ร่วมกระทำความผิด
เรื่องต้นคิดว่าน่าจะมีมากกว่าสองคนค่ะ
ก็เป็นการออกหมายเรียกผู้ชายสองคนนะคะ

กับในหมัดวัยสามสิบปีแล้วก็นางสาวเตยมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เผื่อว่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่จะประกอบสำนวนได้ ค่ะ